ทีนี้เราตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมกรณีที่คนร้ายใส่ชุดรายเดอร์
แล้วก็เข้าไปจี้ชิงทองในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีที่ปากช่องนะคะโคราช
จับกุมได้แล้วเป็นตำรวจนะคะสิบตำรวจโทอนุชาบุญอารักษ์หรือว่าหมู่บ๊อบ
เป็นผู้บังคับหมู่ปราบรามสพปากช่อง
ทีนี้ต้องชื่นชมตำรวจชุดจับกลุ่มนะคะเพราะเป็นเพื่อนของหมู่บ๊อบเอง
สังเกตจากรูปภัณฑ์สันธารลักษณะท่าเดินรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
นี่มันของเพื่อนเรานี่เนี่ยค่ะครับเนี่ยนี่คือวันที่ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปสังเกตว่าเอ๊ะเสื้อรายเดอร์เนี่ยด้านนอกเนี่ยทำไมมันดูพอง
ก็สันนิษฐานว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีเสื้อเกราะนะคะตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยตอนแรกให้ข้อมูลบอกว่า
พุ่งเป้าไปที่อดีตทหารหรืออดีตตำรวจน่าจะเป็นคนก่อเหตุแล้วใส่เสื้อเกราะหนึ่งชั้น
คุมด้วยเสื้อรายเดอร์อีกชั้นหนึ่งนะคะส่วนปืนที่นำมาก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนพก
ทีมสอบสวนของสพปากช่องที่เป็นเพื่อนกับหมู่บ๊อบ
หมู่บ๊อบเนี่ยเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะเขาบอกว่ารู้สึกว่าคนร้ายเนี่ย
ถ้าเกิดว่าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับหมู่บ๊อบ
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยอะรูปร่างท่าเดินรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ก็คล้ายกับรถจักรยานยนต์ที่หมู่บ๊อบเนี่ย ขี่มาทำงาน
ประกอบกับว่าหมู่บ๊อบเองไม่มาทำงานถึงสองวันแล้วนะคะ
ก็เลยนำตัวหมู่บ๊อบเนี่ยมาสอบปากคำตอนแรกหมู่บ๊อบอ้างบอกว่าที่ไม่มาทำงาน
เพราะไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่พอตำรวจสอบปากคำผู้หญิงคนนั้นอะ ครับ
ปรากฏว่า ให้การไม่ตรงกัน ก็เลยเค้นสอบหมู่บ๊อบอย่างหนักเลยนะคะ
จนกระทั่งหมู่บ๊อบเนี่ยสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุเป็นคนก่อเหตุจริง
ได้ทองคำรูปภัณฑ์ไปกว่าน้ำหนักทองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาททองคำ
มูลค่ากว่า สามล้านหกแสนบาทค่ะ
จากนั้นตำรวจค่ะควบคุมตัวหมู่บ๊อบเนี่ย
ชี้จุดซ่อนทองนะคะก็คือบริเวณที่บ่อปลาในบ้านพักหมู่ที่แปด
ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชม
หมู่บ๊อบเนี่ยมีการเผาเสื้อรายเดอร์แว่นตาถุงมือที่ใช้ก่อเหตุ

จากนั้นค่ะก็นำตัวไปชี้จุดซ่อนทอง

คุมตัวหมู่บ๊อบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันที่เกิดเหตุทันที นะคะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเอาไป

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
ผู้ต้องหามีหนี้สินจากสหกรออมทรัพย์บุรีรำ
สมัยประจำอยู่ที่สพลำดวนจังหวัดบุรีรำ

ประกอบกับพ่อป่วยติดเตียง
ด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกระดูกทับเส้น
ก็เลยทำให้ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
ส่วนที่ต้องยิงเจ้าของร้านทองเนี่ยนะคะ

เพราะตอนนั้นคือกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ไม่ได้มีจุดประสงค์ไม่ได้มีเป้าประสงค์

ค่ะ ขวดที่มีควันคืออะไรครับ เอ่อเป็น
เป็นโซคอลีน
น้ำตาลทรายกับคอลีนนะ

เหมือนอำพรางก็ใช่ว่าอำพราง คือเขาผสมไว้แล้วมาถึงก็เปิดฝาเลยใช่ไหม ใช่ใช่ก็มันก็เอาสามอย่าง

ว่าจะทำคดีนี้ด้วยความเที่ยงตรงแล้วก็เป็นธรรมนะคะ
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหากับหมู่บ๊อบ
คือชิงทรัพย์แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ข้อหานักสุดคือพยายามฆ่า
ปรากฏว่าเพื่อนสนิทของหมู่บ๊อบเนี่ยมารอเยี่ยมนะคะ
มารอเยี่ยมหมู่บ๊อบแล้วก็พูดทั้งน้ำตาเลย
หลังจากที่ทราบข่าวบอกว่าค่อนข้างตกใจ
เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าหมู่บ๊อบเนี่ยจะมากระทำการลักษณะแบบนี้
เท่าที่รู้จักหมู่บ๊อบหมู่บ๊อบเป็นคนที่ดีมาก
ไม่เคยมีประวัติในการก่อเหตุอะไรแบบนี้มาก่อน
และก่อนเกิดเหตุหมู่บ๊อบก็ไม่เคยมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลยค่ะ
ติดพนันมานานหรือยังครับพี่ ก่อนก่อเหตุเขาได้มาปรึกษาพี่หรือปรึกษาคนใกล้ชิดไหม ไม่รู้ครับ ไม่ไม่ไม่รู้ครับ ที่ผ่านมาตัวของเขาเองก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่ ครับเขาเป็นคนดีครับ พี่คิดว่า
เหตุอะไรจูงใจให้เขาทำอย่างนี้ ผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบ ที่ผ่านมาก่อนก่อเหตุเนี่ยเขาได้เล่าอะไรให้เราฟังไหมครับ ไม่ได้เล่านะครับ ตกใจ
โอ้โหไม่คิดว่าหลานจะทำได้ถึงขนาดนี้
ก็นับถือว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งนั่นแหละ

อันนี้คือยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้อะไรกันเลย
ไม่รู้เลยว่าเขาติดเรื่องการพนันมันเรื่องส่วน

เขตทางบุรีรำอะไรทางนู้นอะ

เรื่องมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องยอมรับกับมันนะเนาะมันก็เราก็ต้องยอมรับ ใจให้คน
เป็นพ่อเป็นแม่กับเป็นญาติ ให้กำลังใจพ่อแม่เข้าไป ยังไงก็ต้องอยู่ต่อไป นี่เป็นเสียงญาติของหมู่บ๊อบนะคะ
ก็ตกใจเหมือนกันกับพฤติกรรมที่หมู่บ๊อบทำลงไปนะคะ
เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาก็ไม่เคยนะ
นิสัยลักเล็กขโมยน้อยไม่มีนะสำหรับหมู่บ๊อบนะคะ
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ก็สืบได้จากเรื่องของเกงยีนเลย
ใช่ไหมฮะถ้าเดินเนี่ยนะครับก็สืบได้หมดเลยนะครับ